ต่อที่เรื่องของการใช้เงินกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ก็ช่วยให้ไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมนั้นเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นครับในการใช้เงิน
แม้ว่าในวันที่คุณผู้ชมนั้นลืมพกเงินสดติดตัวไป
ส่วนวิธีการใช้บัตรเดบิตในการชำระสินค้าก็มีขั้นตอนที่ถูกต้องอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ
ซุกี้ชุดไหหลำโบราณมาพร้อมชุดผักสุขภาพ
จัดเต็มด้วยเนื้อหมูหมัก กุ้งหมึกกรอบและตับอ่อน
ราดด้วยซอสหมักไหลำสูตรพิเศษ
หนึ่งในสูตรซุกี้นานาชาติของร้านนีโอซุกี้
เอาใจคนที่รักสุขภาพด้วยการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสดสะอาด
นอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะคะ แถมราคาก็สบายกระเป๋าค่ะ
มื้อนี้ราคาเบาๆสมกับคุณภาพของอาหาร

ก็สามารถใช้แทนเงินสดได้ค่ะ
จากนั้นกดรหัสพินหกหลักเพื่อยืนยันการจ่ายเงิน
โดยที่รายการค่าใช้จ่ายจะถูกหักออกจากบัญชี

เหมาะกับไลฟ์สไตล์สาวยุคดิจิทัลสุดๆค่ะ
สามารถเปิดวงเงินได้ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
มีวิธีการสมัครง่ายมาแนะนำ
เวลาเราได้รับบัตรมาครั้งแรกนะครับ
เราจะตั้งวงเงินไว้ประมาณสัก ห้าพัน บาท
เป็นวงเงินในเบื้องต้นในการซื้อสินค้าและบริการ

ถ้าเราต้องการได้วงเงินสูงขึ้นนะครับ
ติดต่อที่สาขาหรือเข้าไปที่ หนึ่งสาม
ก็จะปรับเปลี่ยนวงเงินนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ
หลังจากนั้นแล้วนี่เรื่องของการซื้อสินค้าและบริการต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งสามารถจะช่วยในการเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเห็นว่าเรื่องความสะดวกเรื่องการเตือนต่างๆเนี่ย
แล้วก็สามารถจะตรวจสอบธุรกรรมหรือรายการจับจ่ายใช้สอยของเราได้ตลอดเวลานะครับ
หลังจากตรวจสอบยอดเงินที่แคชเชียร์แล้ว
ก็จะหลดปากกาเซ็นลงบนใบบันทึกรายการรับบัตรคืน
เพียงเท่านี้ก็ทำให้การใช้จ่ายเงินเป็นเรื่องง่าย
ช่วยให้ไลฟ์สไตล์การใช้เงินเป็นเรื่องง่าย สะดวกสบาย
ทำให้มื้อเที่ยงนี้อิ่มอร่อยมากขึ้น
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน